มันจริง
เธอเป็นนักศึกษาวัยใสกิ๊ก

ขอต้อนรับน้องน้ำ

สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ
เป็นนักศึกษานะคะ เรียนอยู่ที่ไหนคะ ใช่ค่ะ
เรียนอยู่ที่มธุรกิจบัณฑิตค่ะ
มธุรกิจบัณฑิต นะ จบไปเป็นแอร์ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ความสูงได้หรือเปล่า ได้อยู่ค่ะ

ก็นอกจากจะได้งานดีทำแล้วก็จะต้องมีเงินเหลือเยอะอีกด้วย

ว้าวเราจะช้อปปิ้งอะไรกันดี ช้อปปิ้งอะไรกันดี
ชอบอะไรคะ หนูชอบพวกเครื่องสำอางเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้
ผู้หญิงอะเนาะก็ต้องเครื่องสำอางเสื้อผ้าทำเล็บ
ความสวยความงามลิปสติกอะไรทุกอย่างทุกสิ่งเลย

งั้นเราเข้าสู่เกมการแข่งขันกันเลยค่ะ
ถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกสนุกสนานอยู่ทางด้านนู้นค่ะกับแก๊งป่วนค่ะ
ถามอะไรหน่อยได้ไหม ถามมาเลย

เออนี่ที่ยึดพื้นที่นี่ร้าน
พวกผมนะวินพี่อยู่ข้างนอก

ย้ายเสื้อผ้ามาเลยมาอยู่ที่ร้านนี้เลยเหอะ พูดแล้วนะ

ให้เขาทำร่มให้เลื่อนไปอยู่ใต้ต้นไม้หน่อยสิ
อันนี้วินอะไรแดดเปรี้ยงเปรี้ยง
นี่ ฉันไม่ ก็ต้องมาขอหลบแดดหน่อยเท่านั้นเอง

สองเดือนกว่าแล้วมึงออกไปดูดิกูมีร

วินเนี่ยฮะ เออ พี่จะรู้อะไรกันเทยสิต้องต้องขับวินมอไซค์ เวลาเบรกทีผู้โดยสารกระแทกหลังนะ ทำไมอะ

น่ารักมากเลยเมื่อวานอายุเด็กๆเลย
ทำไมพี่ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ ว่าจังหวะดีๆปั๊บ เอ้า

ครับ ปัง เต็ม เต็ม จ้ามันมาสนิท เลยอะสนิท เลยอะ เพราะ ว่าเรา ไม่มีใครซ้ายขวาเอาละวะ จ้า ตบแล้วมึงเบรกทำไม ใช่ มันไม่กระแทกเหรอ มันรู้ไงมัน
รู้ไงพวกโรคจิตจะเป็น แขนแขนกัน มี
เรื่องหนึ่งนี่ที่พี่ขับมอเตอร์ไซค์อะ อ๋อ เล่าไปเลย

น่ะที่พี่กลับดึกๆอะที่พี่กลับดึกๆไง ปนันน่ะอ๋อ

เตี๋ยวมา ไงเ ขาถือก๋วยเตี๋ยวมา ทำไม ถือก๋วยเตี๋ยวมาอ่า

จากหลังกูไอ้นี่เล่าช้า เออเออถ้าไม่เคยตายเอาถุงก๋วยเตี๋ยวออก
จากหลังกูเออ กูร้อนกูร้อน กูร้อนโอ้แล้วมึงพูดหับก่อนเหรอ ไอ้บอลน่ะสิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยจริงแล้วเราก็ขับกัน

หอแอร์หรออะไรหรอ ฮะ ขับแท็กซี่พี่ต้องทำประกันนะหนูทำประกันชั้นหนึ่งมา เลิกขับขับแท็กซี่ เย็นสบายกว่าอีก อย่าไปจอดชั้นสี่นะ

นมาเลยเว้ยเฮ้ย เออเด็กเดินมายืน อ๋อพี่ กินหมูกระทะอยู่ พี่ก็กินกินก็สงสาร เฮ้ยเอาอีกแล้ว มองพี่กินหมู กระทะ
รู้เปล่าเตือนไว้
กระทะไหม กินมัน ไม่กินเว้ยไม่ กิน แต่หน้าตามันหิวมาก เลยอะ เราก็คีบใส่ไม่กิน ไม่กิน สุดท้ายเราถามชื่อมัน เออไม่ กินไม่กินมัน หิวมาก มันก็ไม่กินอีก

นี่เล่าไปสามเทปแล้วพี่

มันร้อนพี่ อากาศเปลี่ยนถ้าพี่ไปขับแท็ก ฮะ

อะไรเรื่องอะไร ชอบถามสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน

ไปไหนก็ได้โตแล้ว
และหน้ารถเขียนว่าง
รถทำไมไม่อยู่บ้านช่วยลูกช่วยเมียทำงาน
ไม่ใช่มันเขียนว่าว่างก็คือไม่มีผู้โดยสาร
ไอ้ที่เขาถามว่าจะไปไหนครับเขาไม่ได้ยุ่ง
เขาจะถามว่าคุณจะไปที่ไหนลงที่ไหน
เออ ไปไหนก็ได้โตแล้วโตแล้
ว พอจ่ายค่ารถพี่เบิร์ดจ่ายค่ารถมีปัญหาอีก

เอาค่ารถสองร้อยพี่ไปให้เขาร้อยได้ไงเรา
มันก็มาด้วยมันก็มาด้วย
เออ ไปเข้าล็อกเรา

ตุรงค์โพธารามนี่ศิษย์นพพรพิกุลสวัสดิ์
รู้ไหมครูสอนเต้นนพพรนี่

เขาเรียกว่าจินตะลีลาหน้าเวที

ติ๊งติ๊งติ๊งติ๊งติ๊ง นี่
ถ้าเต้นขนาดนี้ต้องใช้เวทีห้าสิบกว่าเมตรแล้วล่ะ
เปลืองเหลือเกินพี่จะเต้นอะไรนักหนา
นี่สอนชัยนี่ ได้มาจากนพพรพิกุลสวัสดิ์ เออ
แต่จริง ๆ แล้วจินตะลีลาหน้าเวทีนี่นะ

เอ่อ
เดี๋ยวยังไม่ได้ร้องเลย
ชอบท่านี้ ถอยหลังไงพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
ก็จะ ดิ่งดีดีดีดิ่งดีดิ่ง ดิ่งดี
คือไปเฟดลงไงเราก็ อ๋อ

แรกที่มีจินตลีลาประกอบ เพลง อ่า ใช่ หวานใจตลอดกาลใช่ถูก ต้อง
ใช่ สวยงามมากเอางี้ถ้าเป็นแบบย้อนยุคเก่าๆไปเลยนี่นะ
คือร้องฟ้าชี้ฟ้าร้องดินก็ต้องชี้ดินเลย
เออประมาณนั้นเลย อาทิเช่น พี่ลง สอนธงธงมัน ครับ
ไปเรียนกับอาจารย์เขาเนี่ยอาจารย์เอาเลย
สมัยก่อนผ่านไปนี่คือที่คุณพูดเนี่ยเมื่อยุคประมาณสามสิบปี
สิบปี แต่ถ้าเราย้อนไป ห้าสิบ ปี ได้เลย

ปีก็จะเล่นอีกอย่างหนึ่ง หนูไม่ยอมเคยฟังไหม

อันนี้มึงยอมยอมยอมอันนี้มึงยอม อันนี้มึงยอม
หนูไม่ยอมมือต้องไปอย่างนี้

คิดดู โจรมาแล้ว

โจรมาแล้ว

ไม่มีใครถูกใจเธอเลยใช่ไหมจตุรงค์

ไม่ยอมแบบไม่ยอมแบบมาตรฐานเลย

คุณบอลนี่แน่นอนจริงๆทำอะไรก็

ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ